คุณผู้ชมฮะอย่างที่เป็นพาดหัวข่าวด้านหลังของเรา

ผู้ชายคนนี้อลวาดในชุมชนนะครับ
และชาวบ้านบอกว่าทุกวันนี้ต้องหลบซ่อนอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน

เขาถือมีดและอารวาสขนาดไหนนะฮะ

เหมือนจะไปหยิบอะไรอยู่ด้านหลัง

เหมือนเอามือจะไปหยิบอะไรที่เหน็บมานะครับ
เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ
ช่วงเย็นของวันที่สิบแปดพฤษภาคม
ชายเสพยาคุ้มคลั่งบุกเข้ามาถึงในบ้าน
บุกเข้ามาไม่พอถือมีดพระ
โทรแจ้งตำรวจแล้วแต่กว่าตำรวจจะมาถึงแหมชายคลั่งคนนี้ก็หลบหนีไปแล้วนะฮะ

เวลาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้าน
แม่ตะโกนด่าคนในบ้าน
ตะโกนด่าบ้านหลังอื่นทุกทีเลย
ทั้งที่ชาวบ้านบอกไม่เคยมีปัญหาด้วยกันกับเขาเลย

ทีนี้ชาวบ้านบอกอยู่ด้วยความหวาดระแวง
กลัวว่าผู้ก่อเหตุจะถึงขั้นเข้ามาฆ่าเข้ามาแกล้ง
อยากให้ตำรวจเข้ามาช่วยหน่อยครับ

เขาก็ขับมาปกติแหละก็มาด่ามาอะไร
ขากลับเขาก็วนรถกลับมามาจอดฝั่งตรงข้ามเขาก็ถือมีดเปิดประตูเข้ามาเลย
ถือมีดเปิดประตูเข้ามาแล้วก็มาข่มขู่คนในบ้าน
บอกว่าไปเอาเงินมาคืนเขาอะไรประมาณนี้แหละ
เงินที่เขาว่านี่เงินอะไรพี่ ผม

เขาเนี่ยมาบอกว่าผมไปแจ้งตำรวจ
ตั้งทีมตำรวจปลอมมาจับเขาเพื่อขู่เอาเงินเขา
เขาเสียไปสองสามหมื่นเขาอยากได้คืน
ประมาณนี้แหละที่ผมจับใจความได้นะ

เดี๋ยวมีแค่เอามีดแบบฟันประตูรั้วเคาะรั้วอะไรแถวๆนี้แหละ

กลัวเดี๋ยวอีกหน่อยเขามาฆ่ามาแกล้งทำไงดีนะฮะ

ตำรวจส พบ้านเป็ด นำ กำลังไป ควบคุมตัว เขาก็วนรถกลับมามาจอด ฝั่งตรงข้ามเขา ก็ถือมีดเปิดประตู
นายปียชาติหมู่เมืองสองหรือว่านายเห็ง
นี่ฮะนายเฮงถูกควบคุมตัวแล้ว
ของกลางเจอครับอาวุธมีดครับ

ควบคุมตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจ
ปัสสาวะแน่นอนพบสีม่วงครับ

ว่าเสพยาบ้าสองเม็ดและในคลิปเหตุการณ์เขาเสพไปก่อน

บอกว่าเจ้าของบ้านเมื่อกี้พี่คนเสื้อสีแดง

แล้วก็ถูกครอบครัวของพี่อนวัฒน์น่ะ
ทำไสยศาสตร์ใส่คุณทำให้เขาเนี่ยสติไม่ดี นะฮะแล้วทีนี้พี่อนวัฒน์น่ะยังมาแลบลิ้นปลิ้นตาใส่เขาอีกเขาเลยโมโหมากจนกระทั่งต้องบุกมาที่บ้านของพี่อน ค่ะ
วัดเขาเมื่อกี้ได้ยินพี่อนุวัฒน์ผู้เสียหายบอกว่าผมไม่เคยรู้จักเขาเลยไม่เคยไปทำอะไรกับเขาเลยจะแลบลิ้นปิ้นตาเนี่ยไม่เคยเลยนะครับทีนี้ฮะทางด้านตำรวจบอกว่า
ผู้เสียหายทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง

ก่อนนะครับคาดว่าปมก่อเหตุมันมาจากสารเสพติดแล้ว

หรือทางคุณพี่อนวัฒน์ทำคุณสัยใส่จนเป็นบ้านะครับ
ตอนนี้แม่ของผู้ก่อเหตุยอมรับว่าลูกชายติดยาเสพติดมานานแล้ว
เคยห้ามเคยปรามแล้วนะหวังจะพาไปรักษา
แต่ลูกไม่ฟังลูกยังเคยทำร้ายร่างกายแม่ด้วย
วันนี้แม่ก็ดีใจเหมือนกันที่ตำรวจมาจับกลุ่มลูก
อยากให้นำตัวไปบำบัดรักษาให้หาย
ไม่อยากไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีก